คุณผู้ชมค่ะสายฮิปฮอปทุกคนต้องรู้จัก

ก็ได้สาวเซ็กซี่ดีกรีนางงามอย่างอิงฟ้า
มาร่วมฟีเจอร์ริ่งด้วยจะเป็นยังไงดูเลยค่ะ
เบเบ จริงนะคะแซ่บมาก เป็นไงแซ่บปะล่ะ ลีลาการอวด เอล เอส ของอิง

หน่อยโอ้โหเวทีเดือดไม่ไหว

มีความสุขมากยิ่งท่อนฮิตเนี่ยพี่แจ๊คขอผมจับขอผมทัก
อย่ามาทะลึ่งเบเบเป็นเพลงประจำแบบสายตี้คุณผู้ชม
นะแล้วศิลปินเนี่ยมาร่วมงานกันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นน้องอิงฟ้า
ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่แล้วก็มีโต้งทูพีดีเจบุดด้านะคะ
แล้วก็สรัสนะคะแล้วก็ฟิกด้วยค่ะที่สำคัญเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยนะจ๊ะ
เอาไว้แบบเอ็มวีออกเต็มที่เมื่อไหร่สายฮิปพอปเตรียม cover กันได้เลยค่ะ
แล้วก็ต่อเนื่องกันที่ประเด็นของน้องอิงฟ้าคน
สวยหลังจากที่ได้รับฉายานางงามร้อยดราม่าต้องบอกเลยว่าฉายานี้ไม่เกินจริงนะคุณผู้ชม
มีเรื่องให้น้องเคลียร์ทุกวันตั้งแต่รับมงไม่หยุดไม่หย่อน
อย่างล่าสุดใช่ไหมมีร้านทองในจังหวัดสระบุรี
โพสต์ภาพน้องอิงฟ้าหน้าร้านหลายคนก็เข้าใจผิดว่าอ้าว

ฟ้าก็เลยถือโอกาสนี้เคลียร์ตัวเองว่ารูปที่เห็นเนี่ยหนูเนี่ยเดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์การประกวดเฉย
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของทางร้าน
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องเงินเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง

เพราะว่ามันมีมิจฉาชีพอะไรแบบนี้ไง
แอบอ้างนำชื่อของเธอไปนะหลายครั้งแล้ว
แล้วกรณีออมทองตอนนี้ทางกองประกวดเขาบอกดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่นะ
คุณผู้ชมหายใจคอนก่อนพักจากเรื่องดราม่า
เรื่องราวดีของน้องก็มีเหมือนกัน
ของขวัญปีใหม่แล้วก็ของขวัญวันเกิดที่อิงฟ้าเนี่ยอยากจะมอบให้ตัวเอง
แล้วหลังจากที่ถอยรถมาให้คุณแม่สารฝันให้คุณแม่ไปเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้สารฝันให้ตัวเองบ้างค่ะ

เดี๋ยวไปดูคำตอบกันหน่อยเรื่องรถนะคะ

ปีนี้มีแต่เรื่องดีกับอิงฟ้าค่ะ
ประสบการณ์มันทำให้เราโตขึ้นก็ทำให้เราแบบปล่อยวางง่าย

เราพยายามที่จะทำหน้าที่ของเรา
ในส่วนหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุด
เพราะว่าหลายคนก็บอกช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ
เราถ้ากรอบโกยได้เรื่องงานเราก็ต้องทำให้เต็มที่
เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุด

ยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่ทราบเลย
ก็พยายามจะดูที่มันแบบเหมาะกับเราในการใช้งานให้ได้มากที่สุด
ขยันแล้วก็กระตันยูแบบนี้งานปังมาตลอดแน่นอน